โอเคครับหมอเมย์กำลัง ลงไปดูพี่ตูนนะครับ เอาละครับ
ตอนนี้หมอเมย์ลงไปดูพี่ตูนนะครับ เป็นยังไงบ้างไม่รู้เหมือนกันนะครับ
น่าจะเป็นเพราะว่าวันนี้เนี่ยผ่านมาหลาย stage นะครับ
แล้วก็ต้องเจอผู้คนเยอะมากนะครับ
น่าจะหนักสำหรับเขาพอสมควรนะครับ คืนนี้นึกว่าจะไม่มีอะไรนะครับ
อาการเริ่ม ออกครับ ยังโอ้โห

ตูนเริ่มออกวิ่งอีกแล้วนะครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดังๆครับดัง

กลับมาที่นี่
กลับมาที่นี่
กลับมาที่นี่
กลับมาที่นี่

กลับมาที่นี่
กลับมาที่นี่
กลับมาที่นี่
กลับมาที่นี่

อย่าเลย

เย้ พี่ตูนมาแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ตั้งใจเรียน

กลับมาที่นี่

กลับมาที่นี่